ส่วนบรรยากาศในช่วงนี้นะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทั่วประเทศ
รวมทั้งบรรยากาศที่ตลาดสดบ้านคลองเทศบาลห้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะบรรดาพ่อค้าแม่ค้าค่ะต่างเฝ้ารอชมการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ในพระราชพิธีเคลื่อนพระศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมขออภัยนะคะในพระบรมโกศสู่พระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะว่าทุกคนยังคงทำใจไม่ได้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ

สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ของประสบกนิกรชาวไทย ภายในตลาดบ้านคลองเทศบาล ห้า จังหวัดพิษณุโลก
เอ่อล้นออกมาแทนความรู้สึกอย่างไม่ขาดสาย
ทันทีที่เห็นขบวนเชิญพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ออกจากโรงพยาบาลสิริราชสู่พระบรมมหาราชวัง
ขณะชมการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
นิชากันทวงวาน แม่ค้าตลาดบ้านคลองวัย สี่สิบเจ็ด ปี
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยในครั้งนี้
ตลอดเวลาการประชวนก็เฝ้าติดตามข่าวสารมาตลอด
แต่ก็ไม่คิดว่าพระองค์ท่านจะด่วนจากไปเร็วขนาดนี้
ชาวต่างประเทศยังยกย่องแล้วเราเป็นคนไทยอะค่ะ ความรู้สึกมันบรรยายไม่ได้อะค่ะ ไปค่ะเป็นภารกิจของเราอยู่แล้วอะค่ะ หมายถึงว่าเราเป็นคนไทยก็ครั้งสุดท้ายอะค่ะ ที่จะต้องทำเพื่อพระองค์ท่านนะคะ เพราะว่าพระองค์ท่านทำให้เรามาตลอดทั้งชีวิตอะค่ะ เช่นเดียวกับธีรยุทธ์บุญเมือง พ่อค้าตลาดบ้านคลอง
ก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะคนไทยต้องขาดเสาหลักที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ
ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราช
พระองค์ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข
เป็นพระมหากษัตริย์ที่รักประชาชนของพระองค์อย่างแท้จริง
นับเป็นโชคดีที่ได้เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่เก้า
ขณะรุ่งนภาอันตรเสนแม่ค้าวัย หกสิบสอง ปีก็บอกว่า
ในโลกนี้จะหาพระมหากษัตริย์ที่ทรงห่วงใยประชาชน
และยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลสวดมนต์ให้ท่านค่ะ
ท่านเป็นพระองค์ที่ ดูแลประชาชน
แล้วก็ให้ความรู้ต่างให้กับประชาชนค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
พระมหากษัตริย์ที่ยังคงยิ่งใหญ่
อยู่ในจิตใจของปวงชนชาวไทย
ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์
พระองค์ทรงดูแลประสบกรณิกรเป็นอย่างดี

มาจนถึงวันที่พระองค์จากไป
จึงเป็นวันที่ประสบกนิกรต่างโศกเศร้าสุดแสนอาลัยยิ่ง
เพราะเคยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
รัชกาลที่เก้า มากว่าเจ็ดทศวรรษ
แม้วันนี้จะไม่มีพระองค์แล้ว
แต่พระองค์ท่านยังอยู่ในหัวใจ
ของประสบกนิกรชาวไทยตลอดไป
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน